หลังจากที่คว้าแชมป์ได้ก็มีข่าวออกมาเลยครับว่า
นักเตะหลายคนนั้นอาจจะถูกดึงตัวไปถูกไปอยู่กับทีมอื่น
ว่าจะเป็นเจมี่วาดี้เอ็นโกโลกองเต้รวมไปถึงลิยัตมาเรส
รวมไปถึงจะมีการเสริมทัพเพื่อสู้ศึกในฤดูการหน้าด้วยครับ
สเตอร์ซิตี้ได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่า
จะไม่มีการปล่อยนักเตะตัวหลักที่พาทีมคว้าแชมป์พรีมลีก
ไม่ว่าจะเป็นเจมี่วาดี้เจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวฟุตบอลอังกฤษ
และริยาทมาเรสที่คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมนักฟุตบอลอาชีพอังกฤษ
รวมไปถึงเอ็นโกโลกองเต้กองกลางตัวตัดเกมคนสำคัญ
และแคชเปอร์ชมัยเคิลผู้รักษาประตูของทีมอย่างแน่นอนนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมานักเตะทั้งหมดนั้นอยู่ในข่ายที่จะได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่
ทั้งในอังกฤษและยุโรปอย่างต่อเนื่อง
ในการป้องกันแชมป์ฤดูการหน้าทีมจะมีการเสริมทัพ
ด้วยการเลือกซื้อนักเตะที่เหมาะสมนะครับและไม่จำเป็นต้องเป็นนักเตะดาวดัง
พร้อมทั้งยังบอกไปยังเจมี่วาดี้กับริยัตมาเรส
ผู้เล่นคนสำคัญของทีมให้เล่นอยู่กับทีมต่อไปอีกอย่างน้อยหนึ่งปี
ก่อนที่จะเลือกย้ายไปอยู่กับทีมใหญ่ครับ

เตรียมที่จะศักดิ์สัญลักษณ์สโมสรไว้ที่แขนซ้ายในเร็ววันนี้
หลังจากที่ทีมนั้นคว้าแชมป์แล้วก็ตัวเองนั้นก็รู้สึกยินดีปราบปลื้มเป็นอย่างมากนะครับ
ก็เชียร์ทีมจิ้งจอกสีน้ำเงินหรือว่าจิ้งจอกสยามนี่แหละครับ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซึ่งก็เคยสัญญาเอาไว้กับเพื่อนว่า
หากทีมคว้าแชมป์ก็จะทำการลงรอยสักเป็นเครื่องยืนยันแสดงถึงความรักที่มีต่อเลสเตอร์ซิตี้ครับ